ติดตามข่าวสารกับข่าวเช้าไทยรัฐกันนะครับ

ปฐุมธานีคุณแม่ท่านหนึ่งเผลอหลับไปนะครับ

แล้วก็ทำให้ลูกน้อยพลัดตกลงไปในน้ำใต้ถุนบ้านจนเสียชีวิตนะครับ
เหตุเด็กจมน้ำเสียชีวิตเกิดขึ้นในซอยชุมชน
โรงเรียนวัดคุณหญิงส้มจีนที่ตำบลคลองหนึ่ง
อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบก็พบประชาชน
งดูเหตุการณ์กันอยู่จำนวนมาก
หน้าบ้านชั้นเดียวปลูกอยู่กลางบ่อน้ำ

พบนายทรงวุฒิใจตรงกำลังอุ้มลูกที่จมน้ำเสียชีวิตแล้วนะครับ
ทราบชื่อก็คือเด็กหญิงอันชิตถาใจตรง
หรือว่าน้องฟอนอายุ๓ขวบ๘เดือน
โดยหมอระบุว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ
จากการสอบถามนายจีรพงศ์เพ็ญสุขคนที่ไปเจอเด็ก
บอกว่าขณะที่อยู่ที่บ้านได้มีน้าข้างบ้านมาบอกว่ามีเด็กหายไป
และยังหาไม่เจอก็คาดว่าน่าจะจมน้ำอยู่ใต้ถุนบ้าน
ก็เลยช่วยกันออกตามหานะครับ
แล้วก็ตัวเขาเองกับนายทรงวุฒิพ่อของเด็กเนี่ย
ก็รีบลงไปในน้ำลงไปหาในบ่อน้ำ
พบตัวเด็กลอยขึ้นมาในสภาพคว่ำหน้า
จึงช่วยกันนำตัวขึ้นมาจะช่วยเหลือช่วยชีวิต
แต่สุดท้ายนะครับเด็กเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้แล้ว
ส่วนนางสาวอรชาสุกตาแม่ของเด็กบอกว่า
ตัวเองอยู่กับลูกสาวสองคนและได้เผลอหลับไป
ซึ่งสามีได้ออกไปซื้อของปล่อยให้ลูกนั่งเล่นกันเอง
ต่อมาสามีเนี่ยกลับบ้านมาก็พบว่าลูกสาวเนี่ย
อยู่บนบ้านเพียงคนเดียวอ้าวอีกคนหายไปไหนนะครับ
จึงช่วยกันออกตามหาแล้วก็พบว่าลูกสาวได้พลัดตกน้ำเสียชีวิตครับ
ด้านตำรวจได้ให้เจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกระตันยู
นำผู้เสียชีวิตส่งนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อตรวจสอบหาสาเหตุกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็เป็นอุทาหรณ์ในการเตือนใจคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ